เอาคุณผู้ชมอีกหนึ่งข่าวเรื่องครูเด็กนักเรียนมาอีกแล้วนะคะ
เด็กหญิงวัยห้าขวบถูกครูฟาดจนหลังเนี่ยช้ำแล้วก็เป็นปื้นแดงไปหมดเลย
พ่อแม่เขาก็ไม่ยอมสิคะเพราะสาเหตุแค่เพราะว่าลูกเขาทำข้อสอบไม่ได้แล้วส่งกระดาษเปล่าค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมให้ไปดูร่องรอยบาดแผลก่อนเป็นบาดแผลที่เป็นรอยแดงอยู่ที่หลังของเด็กหญิงวัยห้าขวบที่เรียนอยู่แค่
ชั้นอนุบาลสามโรงเรียนย่านถนนเทพารักษ์จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
คุณพ่อบอกรับไม่ได้เลยตอนสองทุ่มแม่จะพาลูกไปอาบน้ำ

เห็นสภาพหลังลูกเป็นแบบนี้ตกใจหมดเลยค่ะ
ก็ถามลูกสาวบอกว่าลูกเกิดอะไรขึ้นหลังไปโดนอะไรมา
น้องบอกว่าหนูทำข้อสอบไม่ได้เลยโดนครูประจำชั้นตีค่ะ
เขาบอกว่าลูกผมทำข้อสอบไม่ได้ส่งกระดาษเปล่า
โมโหลูกผมที่ทำข้อสอบไม่ได้เสียเสียความรู้สึกครับ
คือคือคิดว่าโรงเรียนเนี่ยจะเป็นที่ปลอดภัยสำหรับลูกผม
ซึ่งลูกผมไม่ใช่คดีแรกด้วยครับ
ทุกวันนี้มันโหดร้ายครับโรงเรียน
โอ้โหเรายังไม่เคยตีลูกเราขนาดนี้

คือไม่ใช่ว่าไม่ได้ห้ามให้ครูไม่ตีนะครับ
ตีได้แต่ให้ตีอยู่ในขอบเขตนะครับ
ซึ่งพอเกิดเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกเขาโมโหมาก
เขาไปหาผู้อำนวยการโรงเรียนเลยนะคะฝ่ายพ่อบอกว่า

ทางโรงเรียนไม่มีนโยบายย้ายห้องให้กับนักเรียน

มีแค่คำขอโทษแบบขอไปทีให้เรื่องจบ
ครูประจำชั้นที่ตีลูกเขาก็ไม่ได้รับบทลงโทษ

แต่ลูกสาวเขาเนี่ยตกกลางคืนเนี่ย
นอนภาวะร้องไห้ละเมอถูกครูตี
ที่เป็นเด็กร่าเริงตอนนี้กลายเป็นเด็กนิ่งเฉย
ไม่อยากไปโรงเรียนแล้วก็กลัวครูด้วย

โรงเรียนไม่เคยออกมาแสดงความรับผิดชอบอะไรเลย

ไม่ได้อยากจะมาให้มาอยู่ถึงจุดนี้ครับ
เขาก็ย้ายลูกผมไปเรียนไปสอบห้องอื่นหนึ่งวันครับ

ได้พาลูกผมมาไปติดต่อให้ไปเรียนอีกคุณครูอีกท่านหนึ่ง

ผมก็บอกว่าครูช่วยเอาลูกผมไปสอนห้องครูหน่อยครับ
ครูก็ได้บอกว่ามันอยู่ที่ผอที่จะย้ายหรือไม่ย้าย
ครับผมก็ได้ไปติดต่อพอพอบอกว่าไม่มีนโยบายย้ายย้ายเด็ก
ทำงานเหนื่อยอยู่แล้วครับต้องมาทนระแวงว่าลูกผมจะโดนตีอีกไหมเนี่ย